ในพื้นที่เขามีการจัดงานเป็นแบบตลาดขายของในงานก็จะมีการเล่น
มีการแสดงคอนเสิร์ตแต่ชาวบ้านนอนไม่ได้เสียงมันดัง
ปิดประตูแล้วปิดหน้าต่างแล้วมันดังแบบนี้ครับ ขณะนี้เวลาประมาณสี่ทุ่ม สามสิบกว่านาที เสียงเพลงดังมากนอนไม่ได้เลยค่ะนี่อาจจะในห้องอันนี้คืออยู่ในห้อง เอ่อห้องมิดชิดประตูก็ปิด หน้าต่างก็ปิด แต่ก็ยังได้เสียงได้ยินเสียงดังขนาดนี้ค่ะ โอ้

มันก็มีเสียงดนตรีเสียงกองเข้ามานะ

เป็นคลิปที่ชาวบ้านในพื้นที่หมู่เก้านะฮะ

เขาส่งมาให้ทีมข่าวเราให้แล้วให้ลองฟังดูว่าเนี่ย

ตอนปิดประตูหน้าต่างตอนสี่ทุ่มแล้วนะ
ในห้องนะฮะมีเสียงดังมากเลยครับนะฮะ
แม้ว่าในห้องที่อัดคลิปอยู่จะปิดทุกอย่างแล้วก็ตาม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าในจุดใกล้บ้านเขามีการจัดงาน
แล้วจุดนี้ใกล้กับโรงพยาบาลด้วยนะครับ

โอ้โหก็ไม่กล้าให้ไปถ่ายภาพเหมือนกันนะ
เนื่องจากว่าเกรงกลัวความปลอดภัยของคนในครอบครัวนะครับ

แต่ส่วนใหญ่พูดเหมือนกันเลยว่าเดือดร้อน

ซึ่งไม่ได้ห้ามเล่นแต่ว่าอยากจะให้ควบคุมเสียงให้มันเบาได้ไหมนะครับ
คุณเอคนนึงนามสมมุติเป็นชาวบ้านนะครับ
ซึ่งเป็นคนที่บันทึกคลิปเสียงบอกว่า
เสียงที่อัดเนี่ยคืนวันที่แปดสิงหาคมนะ
ทำให้ทุกคนในบ้านก็ต้องทนฟังอย่างนั้นแหละครับ

ผ่าตัดมาหมอย้ำต้องพักผ่อนนอนหลับเยอะ
แต่พ่อนอนไม่ได้เสียงดังมาก
ตัวเองก็กลัวว่าพ่อจะทนไม่ไหวเดี๋ยวหัวใจวายแล้วใครจะรับผิดชอบ
ที่ผ่านมาเคยบอกกับเจ้าหน้าที่ตลาดไปแล้ว

มีชาวบ้านอีกคนนึงบอกเหมือนกันว่าเดือดร้อนครับจากเสียงดนตรีนี่แหละนอนไม่ได้เหมือนกันก็
จกบ้านสั่นสะเทือนตุบตับตุบตับไปหมดเลยนะเคยแจ้งไปที่ตลาดเหมือนกันบอกให้เบาเสียงได้ไหมหลีเสียงหน่อยได้ไหมแต่ว่าก็ยังไม่มีการแก้ไข
เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการหน่อย
ไม่ได้ห้ามให้คือไม่ได้ห้ามให้มีการจัดงาน
ไม่ได้ห้ามไม่ให้แสดงแต่อยากให้เบาเสียงลงบ้างนะครับ เสียงดนตรีมันดังมากเลย ดังจนแบบว่าเราไม่หลับไม่นอนบางทีกระจกบ้านยังกระเทือนเลย ถามแล้วพอแจ้งไปในหมู่บ้านเขาก็บอกว่าเขาแจ้งให้แล้ว แล้วเขาบอกว่าเขาหลีเสียงแล้วแต่หลีเสียงคือหลีแบบไหนครับ หลีแบบที่ยังเดือดร้อนอยู่เลยครับบอกให้ช่วยดูแลหน่อยครับกำกับหน่อยครับว่าทำยังไงได้มั่งครับ
ที่จะบอกว่าให้เขาแบบจัดงานแต่ว่าไม่เดือดร้อนชาวบ้านเขาอะ
ไม่เดือดร้อนคนอื่นเขาไม่เบียดเบียนคนอื่นเขาอะทำยังไงอะ
ล่าสุดนะฮะเจ้าหน้าที่กอรมนสมุทรปราการลงไปเลยครับ
ไปตลาดนี้แล้วนะครับไปเก็บข้อมูลไปเก็บเสียง
และไปขอความร่วมมือผู้จัดงาน
ว่าให้ใช้เสียงตามกำหนดของกฎหมาย
คือต้องไม่เกินแปดสิบเดซิเบลนะครับ

ทางด้านผู้จัดการตลาดคุณสันติพงศ์บอกว่า
หลังจากที่มีเรื่องร้องเรียนไป
ก็เลยสั่งให้ทุกจุดลดใช้เสียงลงไม่ให้เกินหกสิบห้าเดซิเบลซะ
แล้วก็เอาผ้าใบมาปิดล้อมด้านหลังเวทีเอาไว้เพื่อลด
ไม่ให้เสียงมันออกไปกระแทกบ้านของชาวบ้าน
ทั้งนี้งานจัดยาวตั้งแต่วันที่สี่ไปถึงสิบสี่สิงหาคม

มักจะมีการจัดคอนเสิร์ตนั้นยืนยัน
ไม่ได้จัดก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่
เอาเครื่องวัดเสียงไปวัดอ่าลดลงมาแล้ว
เหลือหกสิบห้าเดซิเบลแล้ว
ตามที่ผู้จัดงานเขาให้ความร่วมมือนะครับ
ก็มีการปรับลงมาฟังสักนิดนึงว่าลดจริงหรือเปล่า
ไปวัดเสียงทุกจุดที่คิดว่าจะเกิดผลกระทบกับ
กับชาวบ้านชุมชนรอบๆข้างนะครับแม้กระทั่งโรงพยาบาลเองเรา
มีนโยบายไปว่า จากเมื่อก่อนเนี่ยเราให้ให้เล่นดนตรีได้คนเสียงไม่เกิน แปดสิบ เดซิเบล ปัจจุบันเราให้ปรับลดเหลือ หกสิบห้า เดซิเบลเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็มีมาตรการควบ
เราจะเอาผ้าใบมาซับซับลำโพงเพื่อลดเสียงเบส อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ลดแล้วฮะ อ่า มัน ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บแบบเนี้ยเมื่อกี้วัดดูก็ได้ห้าสิบเนี่ยห้าสิบห้า ห้าสิบหกไม่เกินนี้ อืมมันจะมีเสียงเบสใช่ไหมตุ้ม ตุ้มตุ้ม

ชาวบ้านแถวนั้นว่าเออมันดีขึ้นไหมหรือยังไงนะคะ

ก็แจ้งมาได้ว่ามันดีขึ้นหรือเปล่าเสียงเบาลงไหม